ข่าวนี้ค่อนข้างจะสะเทือนใจคนได้เห็นนะครับ
คือเด็กผู้ชายคนนี้น้องเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว
ยืนถือประกาศขายบ้านเพราะว่าต้องเอาเงินมารักษาตัวครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือภาพที่เขาลงในโซเชียลมีเดียกัน
เด็กชายอายุเจ็ดขวบครับน้องป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว
แล้วก็หัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิด ถือป้ายเขียนบอกช่วยซื้อบ้านผมหน่อยนะ
จะเอาเงินไปผ่าตัดแม่ทำงานคนเดียวหาเงินไม่ทันขอบคุณครับ
เราต้องรีบส่งคุณบอมครับบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเลยครับ
ไปเจอกับนางอรวรรณชาญเชิดศักดิ์อายุสี่สิบเก้าปี
คุณแม่ปาดน้ำตาก่อนให้สัมภาษณ์เลยนะครับ
คือ ตรงนี้เนี่ยคือห้องพักนะครับแห่งหนึ่งที่ย่านบางคุรัฐจังหวัดนนทบุรี
นางอรวรรณเล่าบอกว่าบ้านที่ประกาศขายเป็นบ้านของเธอนะ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอำเภอบางครูรัฐนะครับ
เด็กชายคนที่อยู่ในโพสต์ก็คือลูกของเธอครับ
ที่ต้องขายบ้านเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบสี่สิงหาคมนี้ลูกต้องผ่าตัดขยายเพดานปาก
เพราะว่าลูกชายเคยผ่าตัดครั้งแรกตอนห้าเดือนมาแล้ว
แต่ตอนนี้โตขึ้นเลยครับพอโตขึ้นโตขึ้นเพดานมันขยายทำให้เลือดออกบ่อยนะครับ
ก็ต้องผ่าตัดขยายนะครับเธอเคยทำงานโรงงานครับแต่ก็ต้องออกมาดูแลลูก
ก็เลยมาทำอาชีพเก็บของเก่าขายเป็นอาชีพหลักแล้วก็ทำดอกดาวเรืองเป็นอาชีพเสริม
ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดนะครับก็หยุดงานมาดูแลลูก
จึงแม่ไปกู้เงินนอกระบบมานะครับห้าเจ้า ต้องส่งรายวันทุกวันนี้วันละพันครับนะครับ
แต่ตอนนี้มีสี่เจ้าเขาสงสารเขาเห็นใจว่ากำลังกำลังขายบ้านใช่ไหมก็เลยไม่เก็บรายวัน
ตอนนี้นะครับหนี้สินทั้งในระบบนอกระบบประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาท
สิ่งที่จะทำให้อยู่รอดได้คือขายบ้านเท่านั้นครับ
กู้นอกระบบมานะคะช่วงที่ หยุดงานพาลูกหาหมอช่วงที่เป็นโควิด
แม่ต้องหยุดถึงเจ็ดวัน แล้วน้องมาเป็นต่อก็หยุดไปประมาณสิบกว่าวัน
แม่เลยต้องกู้เขาตอนนั้นเขาขับสิบล้อแม่ก็ยังพอ
มีรายได้ผ่อนไหว พอเขาเป็นไปคนนึงก็เหลือแม่เก็บของก็ได้
ประมาณสามสี่ร้อยก็ได้แค่พอกินนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องขายบ้าน
ชีวิตแม่ขาดภาคภูมิไม่ได้ ยังไงแม่ต้องทำทุกวิถีทาง
สงสารเขา ตอนนี้ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ แม่รู้ว่าเขาหดหู่มาก

นี่แหละครับหัวใจแม่ฮะคือ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเธอบอกเธออยู่กับแฟน
ก็ช่วยกันหาเงินมาผ่อนบ้านแล้วก็รักษาลูก
แต่แฟนเธอป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบฮะ
ก็แหม่ต้องดูแลลูกใช่ไหม
ก็เลยต้องให้แฟนกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดที่สุรินทร์
ตอนนี้คือทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกหายป่วย
ยอมรับว่าบางวันเครียดถึงขั้น
อยากจะแม่ฆ่าตัวตายไปกับลูกไม่เอา
คุณแม่ไม่คิดแบบนั้นนะเคยคิดก็ปล่อยมันผ่านไป
แต่เมื่อมองไปที่ลูกแล้วก็ร้องไห้ครับ
เพราะว่าลูกก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
คุณผู้ชมฮะก็แม่ถ้าเป็นไปได้ก็ส่งกำลังใจ
ใครช่วยได้ก็ช่วยเธอนะครับ